อันนี้ที่จังหวัดสุรินทร์ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกเมื่อห้ามิถุนายนที่ผ่านมาจนคนในพื้นที่บอกว่ารีบจับคนร้ายให้ได้เร็วๆหน่อย
ตอนนี้อยู่กันอย่างหวาดกลัวไงเพราะว่าคนร้ายไปฆ่าปาดคอพ่อค้าขายอาหารเสียชีวิตอยู่ในกระท่อมอะค่ะ
แล้วตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครตำรวจก็อยู่ระหว่างการหาหลักฐานนะคะ
แต่ตอนนี้ไปไล่งมในแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้กับจุดที่พบศพมันจะมีอยู่สี่จุดด้วยกัน
คาดว่าน่าจะมีหลักฐานที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุหลงเหลืออยู่นะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายหันศาวิบุญเพ็งอายุห้าสิบสี่ค่ะเป็นพ่อค้าขายอาหารที่วิทยาลัยอาชีวสุรินทร์
ถูกฆ่าปาดคอนะคะเสียชีวิตอยู่ในกระท่อมสวนเกษตรพอเพียงอยู่หลังบ้านนะคะในพื้นที่บ้านโคกปันโรอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
วันนี้ครอบครัวกับญาติพี่น้องได้ทำพิธีชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตแล้วนะคะที่วัดบ้านโคกปันโร แน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ส่วนบ้านที่เกิดเหตุก็มีญาติพี่น้องเพื่อนบ้านมาร่วมงานศพก็ยังคุยกันเรื่องนี้ สาบแช่งคนก่อเหตุแล้วก็คุยกันว่าเมื่อไหร่จะจับคนร้ายได้
นางแย้มอาจหารอายุหกสิบสามญาติของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าผู้เสียชีวิตนิสัยดีไม่เคยมีเรื่องกับใครขายอาหารอยู่ในอาชีวศึกษาสุรินทร์
แต่พอช่วงโควิดสิบเก้าก็กลับมาพักทำสวนอยู่ที่บ้านญาติพี่น้องบอกว่าทำไมยังจับคนร้ายไม่ได้ผ่านมา สี่ห้า วันแล้ว
เกิดมาอายุหกสิบแล้วหกสิบสามแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้

เพิ่งเจอ ดูแต่ข่าวในทีวีทุกช่อง เห็นแต่จังหวัดอื่นอื่น
นึกว่ามาเจอในสภาพแบบนี้ของญาติของเรา
เหตุการณ์ครั้งนี้ ผมมองว่า คนที่ฆ่า มีความละเอียดอ่อมาก
ไม่ว่าแผล ทุกอย่าง ภาพทุกอย่าง ขานอนแบบตรง มือแขนสองข้าง ไว้บนหน้าอก
ผมดูแล้วน่าจะ เป็นการ ไตร่ตรองแล้วก็น่าจะเตรียมการไว้นาน เตรียมตัว ไตร่ตรอง
เหมือนกับคนที่หนึ่งคนที่ชอบดูพวกหนังฝรั่งตัวนี้
เขาจะดูวิธีการในการฆ่าและ

อำพลาง ลักษณะตัวนี้ เด่นชัดทุกอย่างปกติหมด
ผมยังคิดว่าโอ้โหแสดงว่าเขา มีจิตวิทยาในการที่จะฆ่า
แล้วก็อำพรางในรูปแบบของคดี
อืม ด้วยบาดแผลด้วยสภาพศพอะนะคะ ครับ
คนในพื้นที่ญาติพี่น้องก็บอกว่าโอ้โหคนร้ายแบบเป็นแนวเหมือน
ฆาตกรรมอำพลางในภาพยนตร์อะไรอย่างนี้เลยอะ
วันนี้ตำรวจสพลำดวนได้ประสานนักประดาน้ำจากหน่วยกู้ชีพ
ตำบลระแสงและหน่วยกู้ภัยสุรินพยายามงมหาหลักฐานกันค่ะ
เชื่อว่าคนร้ายอาจจะเอาไปทิ้งตามแหล่งน้ำนะคะ
รัศมีใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุทั้งหมู่หนึ่งและหมู่เก้า
จะมีอยู่สี่จุดด้วยกันแต่ยังไม่เจออะไรค่ะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสุรินทร์เก็บลายนิ้วมือแฝงสารคัดหลั่ง
เพื่อหาเบาะแสคนร้ายเพิ่มเติม
พันธุ์ตำรวจโทดำรงเจริญสิริรองผู้กำกับสพลำดวนบอกว่า
ตำรวจยังไม่ได้ตั้งประเด็นถึงสาเหตุการก่อเหตุฆาตกรรมนี้
เพราะว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
เรียกพยานมาสอบปากคำแล้วสี่ห้าปากค่ะแต่ยังไม่คืบหน้า
โดยเฉพาะพยานที่ไปเจอศพคนแรกอะค่ะ
เป็นอดีตครูอายุหกสิบ สนิทกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
บ้านเนี่ยก็อยู่หลังเล็กอีกหลังหนึ่งในพื้นที่เดียวกัน
คาดว่าคืนเกิดเหตุช่วงค่ำผู้เสียชีวิตภรรยาลูกสาวและอดีตครูที่ไปพบศพ
นั่งกินข้าวเย็นด้วยกันแยกย้ายกันไปผู้เสียชีวิตไปนอนที่กระท่อม
ส่วนอดีตครูไปนั่งดูทีวีอยู่กับภรรยาและลูกของผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
พอแยกย้ายกันเข้านอนปรากฏว่าตัวอดีตครูตื่นออกไปดูสวนประมาณตีสามตีสี่
เขาก็ทำแบบนี้เป็นปกติแล้วก็ไปเห็นผู้เสียชีวิตนอนอยู่ในกระท่อม
ตอนนั้นไม่รู้ว่าถูกฆาตกรรมก็ตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบรับ
ไปสักพักเรียกอีกไม่มีเสียงตอบรับอีก
ก็เลยรู้สึกแปลกพอเดินไปดูใกล้อ้าวถึงรู้ว่าถูกฆ่าตายลักษณะถูกปาดคอ
ก็เลยไปเรียกภรรยากับลูกสาวของผู้เสียชีวิตมาดูและแจ้งตำรวจนะคะ
ซึ่งอดีตครูคนที่พบศพคนแรกตำรวจบอกว่าเขาไม่ได้มีพิรุธอะไรเลยนะ
ก็ให้ข้อมูลกับตำรวจอย่างละเอียดนะคะตำรวจเลยก็ต้องปล่อยให้เขากลับบ้านไป
ตำรวจนำดีเอนเอที่เก็บได้จากตัวของผู้เสียชีวิตและที่จุดเกิดเหตุ
เปรียบเทียบกับชายหนุ่มในหมู่บ้านและคนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ
มันมีคนที่หายไปในช่วงวันเวลาหลังเกิดเหตุนะคะก็ต้องไปตามตัวมาสอบปากคำ
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำคนที่หายตัวไปแล้วดูมีพิรุธแล้วนะแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรไง
มันยังไม่ชัดว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่าว่าก่อเหตุหรือเปล่าก็ต้องปล่อยตัวไปก่อน
ตอนนี้ต้องอยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่มแล้วค่ะ